แล้วก็เป็นตลาดส่งผักที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้มิ้นมีนัดกับคุณน้ำทายาทรุ่นที่ สาม ของตลาดสี่มุมเมืองเอาไว้
นั่งรถไปรับคุณน้ำอยู่กำลังเลงว่าคุณน้ำอยู่
วัสดี ค่ะ ขอสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญขึ้นรถมินได้ตามสบาย ขอบคุณค่ะ

ภาพจำถ้าพูดถึงตลาดสี่มุมเมืองภาพจำเขาเป็นยังไงบ้าง
ปีคนอาจจะคิดว่ามันเก่า มันน้ำท่วม มันรถติด
คือ ภาพ สี่สิบ ปีคือ แบบทุกอ่ ย่างเป็นไม้ มีน้ำแอ่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบ เปียกๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ใช ใช่ใช่

นี่คือแห้งแบบสวยงามยิ่งใหญ่มาใช่

เอาจริง ๆ ดูแล้วเหมือนพวกไอ้ที่จัดนิทรรศการใบทงไบเทคต่างๆ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้มีแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็จะจบที่เอิ่มที่โคลัมเบียที่อเมริกา

มันเป็นเมืองของแบบค้าส่งผักผลไม้ ที่เกษตรกรจากทั่วประเทศเนี่ยนำสินค้ามาที่นี่
แล้วก็มีผู้ซื้อจากทั่วประเทศเนี่ยมาที่นี่
ของผักผลไม้ที่บริโภคกันในกรุงเทพกับกับปริมณฑลอะ

โหเราโชคดีมากที่ได้มามาอยู่ตรงนี้อะค่ะ
เดี๋ยวให้คุณน้ำพาทัวร์เพราะว่าหลงแน่นอนถ้ามินเดินเอง

คือมิ้นท์อยากรู้ว่าคุณน้ำอะอายุก็ยังน้อยเนาะ
เอาง่ายๆเหมือนเราเป็นเด็กเข้ามาอย่างเงี้ย เรา ค่ะ
เราได้ความเชื่อใจเราเราสื่อสารกับเขายังไง
นับว่าสิ่งแรกเลยว่าเราต้องทำคือเราต้องมารู้จักเขา

เพราะว่าการที่เราเรียนรู้จากเขาคือสิ่งที่สำคัญสุดค่ะ
ทุกอย่างที่เรียนมาเนี่ยต้องลื้อใหม่หมดเลย

เพราะว่ามันต้องมาฟังว่าเออเนี่ยปัญหาคืออะไร

เราต้องมาตอบโจทย์ตรงนั้นค่ะ
แต่หน้าที่ของน้ำคือเข้ามาดูว่าเราจะต่อยอดธุรกิจยังไง

เข้ากับกระแสการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมคน
ธุรกิจครอบครัวมันจะต้องมีการวัดใจกันระหว่างแบบค่ะ

ว่าการที่เห็นต่างหรือความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะเป็นเรื่องที่ธรรมดา

ที่ว่าเราจะได้เห็นเหมือนกับการแก้ไขจากหลาย ๆ ด้าน
เขาอะมีประสบการณ์เยอะกว่า เขาอยู่มานานมากอืม
เราต้องเอาความคิดของเราเนี่ยมาดูว่ามันจะตอบโจทย์ตรงไหน

มันต้อง ดูว่ามันต้องไปเหมือนมีความสมดุลอืม
ค่อยๆไปเพราะว่าเปลี่ยนอย่างหนึ่งมันอาจจะกระทบเยอะ
เราต้องค่อยๆไปกับเขาเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ดีเท่าเขา
เราต้องเรียนรู้จากคุณพ่อเรียนรู้จากแม่ค้าตลาดที่อยู่มาก่อนเรา
คือทำให้ประสบความสำเร็จมันก็ยากแหละ
แต่ประสบความสำเร็จแล้วอะยังคงอยู่ได้แล้วอยู่ได้โดยแบบด้วยดีอะ มันมันยากอะ ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ หิวค่ะ ตอนนี้หิวแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินผลไม้กันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ

คือสิ่งที่เราตามหา

ก็คือของกินอยู่ข้างหน้าแล้วขออนุญาต
เฮ้ย ใหญ่โตมโหฬารมากอะ
อืม เดี๋ยวจะกินแล้วไม่ได้ทำงาน

แล้วการที่เราจะดูแลเขาทำให้เขาเชื่อใจเราไว้ใจเรา
แล้วแบบรักกันอยู่เหมือนครอบครัวแบบนี้คุณน้ำทำอะไรบ้าง?
เราจะมีทีมงานประจำแต่ละตลาดอยู่แล้วค่ะ
เพื่อดูว่าเนี่ยมีอะไรต้องปรับปรุงไหมมีมีข้อร้องเรียนอะไรบ้าง
ซึ่งเราเนี่ยก็จะเอิ่มเอาไปปรับปรุงตลอดเวลา

เอาลูกค้าเป็นหัวใจในการตัดสินใจทุกอย่างของเราเลยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้านี่กี่กี่รายนะคะที่อยู่ที่เนี่ย เรามีที่นี่

แล้วเรา เราจะรู้ได้ไงว่ามันตอบโจทย์ สี่พัน คน ค่ะ

แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะบอกเราตลอดอะไรที่ไม่โอเค

บางวันน้ำเดินมาโหเสียงมาแต่ไกลเลย

ต้องบอกเลยว่าที่เราที่ศาสตร์สีมืออยู่ได้มาตลอดทุกวันนี้
เป็นเพราะว่ากลุ่มผู้ค้าแม่ค้าตลาดเรา

เพราะว่าที่เขามีมาเนี่ยความรู้สึกเขาอะมันเป็นเพราะว่า
เขาหวังดีกับเรา เขาหวังดีที่อยากจะให้ตลาดสี่มุมเมืองมันดีขึ้น
เราต้องฟังอันไหนที่แบบว่าอาจจะแบบเฮ้ยพี่เข้าใจผิดนะเราก็ต้องแก้
แต่เราต้องเข้าใจว่าเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธเขามีสิทธิ์ที่จะอารมณ์เสีย
แต่ว่าต้องบอกว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือทำให้มันดีที่สุด
งั้นถ้าเราจะถามว่าสิ่งที่ทำให้ตลาดสี่มุมเมืองเนี้ยประสบความสำเร็จได้คืออะไร

คือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนอันเนี้ยมันมาจากความเชื่อมั่น ความเชื่อใจที่แม่ค้าเนี่ยให้กับเรา
หน้าที่ของเราก็ทำให้เขาขายได้ เราทำให้เขาแบบสะดวกสบายที่สุด
แต่ว่าเราต้องให้ใจเขาเราต้องซื้อใจเขาอะเงินก็ซื้อไม่ได้
ความสัมพันธ์และความเชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นระยะยาวที่ทำให้ธุรกิจยั่งยืน

เชิญค่ะ เห็นอยู่ นานแล้วอยากชิม
วันนี้ก็เป็นวันที่รู้สึกว่าได้เป็นนางเอก เพราะว่าดื่มน้ำส้ม
เดี๋ยวก่อนจะถามคำถามต่อไปมินต้องใส่แมสก่อนนะคะ
จริงๆก็ยังกินไม่อิ่มหรอกแต่ว่า คือต้องบอกว่ามาตรการของตลาดที่เนี่ย เคร่งครัดมาก
ทีเนี้ ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราเชื่อว่าธุรกิจที่อยู่มานานหรือว่าธุรกิจ เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยมัน ใช่ ค่ะ
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ ซึ่งน้ำเชื่อว่าในทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีโอกาส อืม
ซึ่งตลาดของเราเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามันโอกาสอยู่ตรงไหน
เราต้อง เข้าใจก่อนว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอะไร เขาเปลี่ยนไปตรงไหน อ่า อืม
แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามตรงนั้นผลกระทบอะมันมีอยู่แล้วแต่ต้องเข้าใจว่าเราเป็นค้าส่ง
ค้า ส่งเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนค้าปลีกที่ ซื้อกันแค่หนึ่งกิโลสองกิโอ่า อืมอื

แต่เตรียมรอเราไปแล้วใช่ไหมใช่ซึ่งเราก็กำลังจะมีทำออนไลน์ด้วยเพราะถือว่า
จะทำออนไลน์ยังไงให้มันตอบโจทย์ มีสินค้าที่ครบถ้วน แล้ว ก็หลากหลาย อืมอืม
อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของของสี่มุมเมือง
งั้นสุดท้ายเนี่ยอยากให้คุณน้ำฝากอะไรถึงพ่อค้าแม่ค้าหรือเกษตรกรหน่อยว่า
ภาพของตลาด ภาพของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเกษตรกร

แล้วแบบมันมีอะไรที่ที่คุณน้ำอะ
อยากจะฝากบอกถึงพ่อค้าแม่ค้าหรือเกษตรกรบ้าง
ฝากให้ฟังหน่อยค่ะค่ะน้ำคิดว่าผู้ค้าแม่ค้าเกษตรกรทุกคนนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าท้อเราต้องภูมิใจในใน อาชีพของเรา
เพราะว่าน้ำเชื่อว่าตอนนี้ค่ะเราอาจจะมีวิกฤตโควิดเข้ามา
แต่ว่าทุกวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาส
ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องต้องสู้ต่อไป
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้อง เปลี่ยนไปกับการเปลี่ยนแปลงอันนี้
ตอนนี้อาจจะมีวิกฤตแต่ว่าต้องสู้เชื่อว่าทุกคนจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้หมดเลยค่ะ
คือต้องบอกว่ามันไม่ได้แข็งแกร่งแค่ความยิ่งใหญ่ของตลาด
แต่ว่าแข็งแกร่งทั้งทีมบริหาร
แข็งแกร่งทั้งทีมแบบพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรทุกอย่าง
แล้วก็แนวคิดแล้วก็วิสัยทัศน์ด้วยจริงๆนะคะ
เอาล่ะ คือตอนนี้มะม่วงรอมิ้นอยู่นานมากแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โน้ท